ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปตลอดกินกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเบรกแตกกันไปเลยดีกว่าค่ะ

เพราะว่าร้านนี้นะคะถือว่าเป็นตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อย่านรามคำแหงค่ะ
เขาเปิดขายทุกวันศุกร์ในชุมชนย่านอิสลามมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
วันนี้ทายาทรุ่นที่สองก็นำก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำดำสูตรคุณพ่อมาเปิดขายให้ชาวเอกมัยได้ลิ้มลองกันนะคะ อืม
ด้วยเอกลักษณ์น้ำซุปสีดำเข้มจากเครื่องเทศนานาชนิดเลย
แล้วก็ยังมีเครื่องคราวเนื้อวัวที่ผ่านการทำความสะอาดและตุ๋นเป็นอย่างดี
ทำให้ปัจจุบันร้านนี้เป็นร้านดาวรุ่งมีลูกค้าแวะเวียนไปทานไม่ขาดสายเลย

บอกนี่แหละค่ะนำเครื่องเทศอย่างขากระเทียมดองเต้าเจียวเต้าหู้ยี้มาปั่นรวมกัน

กระดูกที่ใช้จะเป็นกระดูกเนื้อวัวทั้งหมดเลย
ก็คือสองขาหั่นมาเป็นสี่ท่อนเพราะฉะนั้นคุณจะได้น้ำซุปที่เข้ม

โอ้โหเรียกว่าเป็นของแท้จริงนะคะ
และนอกจากนี้แล้วนะคะความเข้มข้นของน้ำซุปเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าเครื่องเทศไม่มีกั๊ก
กว่าจะได้น้ำซุปมาหนึ่งหม้อเนี่ยต้องทำน้ำซุปผสมกับหม้อน้ำซุปที่บอกไปข้างต้นด้วยนะคะ

ใช่วัตถุดิบที่นี่ในการทำน้ำซุปเนี่ยก็มีเนื้อสามชั้นเนื้อน่องแล้วก็เหล่าเครื่องในต่าง
ต้มทิ้งไว้สามชั่วโมง สามชั่วโมงนะ
กว่าจะได้มาแบบนี้คุณผู้ชมเรียกว่าพิถีพิถันและเมียดละมัยจริง
แล้วความพิเศษของที่นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อค่ะ
ใช้เนื้อสดหมักด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน
ทิ้งเอาไว้คืนนึงเพื่อให้น้ำ เข้าเนื้อถูก หนึ่งคืน ให้มันนุ่มเหรอคะ

นี่คือ ซอสหมัก เครื่องหมักเขาอะ เครื่องหมักเขาใช่ไหม
น้ำซุปเครื่องหมักเนื้อสดไม่พิเศษแค่นี้นะ
ยังมีอีกความพิเศษหนึ่งก็คือเรื่องของลูกชิ้นค่ะ

ใหญ่มากใช่ไหมล่ะคุณคือ
ไซส์มันจะใหญ่กว่าลูกชิ้นที่ขายไปขายทั่วไปนิดหน่อย
ส่วนรสชาติก็จะออกเผ็ดนิดมีกลิ่นเครื่องเทศขนาดท่านหนึ่ง

ลมกล่อมมากเรียกว่าทุกวัตถุดิบทุกองค์ประกอบคัดสรรและตั้งใจจริงนะคะ
ใครที่เป็นสายเนื้อสายเส้นแบบนี้ไปชิมกันหน่อย
ควรจะทานดูนะคือถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้ในมุมของผมนะ
ผมมักจะทานเป็นหมี่ขาว

ผมชอบนะที่ผมชอบแต่บางคนก็สั่งเส้นเล็กก็ได้

แต่ชอบแต่ผมชอบเส้นหมี่ขาวถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเหนือ
ค่ะแล้วแต่ไงอย่างแบบบางคนเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละอย่างก็จะมีเส้นที่ต่างกันไป
รสชาติมันต่างกันเย็นตะโฟอาจจะเป็นเส้นใหญ่หรือเปล่า
อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่สูตรแล้วแต่ความชอบนะคะ
แต่ถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเข้มข้นแบบนี้
บอกเลยว่าไปกันได้รับรองคุณเบรกไม่อยู่แน่นอน

ร้านอยู่ที่เอกมัย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสาม จันทร์ถึงศุกร์
หยุดหยุดวันศุกร์วันเสาร์นะหยุดศุกร์กับเสาร์
ใครไปไม่ถูกโทรสอบถามดีกว่านะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเบรกแตกนะคะ
แต่ถ้าใครชอบเมนูเส้นต้องดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟให้กับแฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอนะคะ
วันเสาร์นี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาทุกคนไปชิมเมนูเส้นอร่อยๆย่านพุทธมณฑล
แล้วก็นี่ค่ะ บะหมี่เกี้ยวเป็ดหมูกรอบชามใหญ่ให้เยอะจากถอยเป็ดย่า มีเกี้ยว

แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูไทยภาคเหนืออย่างข้าวซอยน้ำเงี้ยวค่ะ

ฝีมือคุณแม่คนงามแห่งเมืองลำปางนะเจ้า
พบกับความอร่อยเด็ดของเมนูเส้นทั้งหมดนี้ได้ในการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

เสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ถ้าวันไหนพี่น็อตเขาไม่ว่าง

โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วอิจฉาพี่น็อตนะ

เมนูเส้นเด็ดอร่อย